สวยมาก สวยมากๆเลยนะคะ ซึ่งต้องบอกว่าธุรกิจแบบนี้ในบ้านเราไม่ค่อยมีมากนักค่ะ
มาจากรุ่นพ่อสารต่อกันมาค่ะจนทำให้ตอนนี้ประสบความสำเร็จมีรายได้หลายสิบล้านบาทต่อปี
ติดตามจากคุณเขมิกาพรมพันธ์ใจค่ะ
ออกแบบเป็นสัตว์ประจำ สิบสอง ราศี
นี้เป็นดอกไม้ประจำเดือนเกิด
ประดิษฐ์มาอย่างอ่อนช้อยมาพร้อมกับความหมายดีๆ
กลุ่มนี้จะเป็นที่ชื่นชอบของตลาดจีนเพื่อซื้อเป็นของขวัญของฝาก
กลุ่มลูกค้าปัจจุบันนี้ของเราเป็นกลุ่มลูกค้าหนึ่งก็คือเป็นชาวต่างชาติโดยส่วนใหญ่

แล้วก็ของของเราเนี่ยจะเป็นของที่คนนิยมซื้อเพื่อไปเป็นของฝากหรือให้คนอย่างเงี้ย

เราก็เลยอย่างยกตัวอย่างเช่นเเป็นปีนักษัตร
การให้เป็นปีนักษัตริย์เนี่ยก็คือในลักษณะความเชื่อของคนเอเชีย
เขาจะง่ายในการตัดสินใจมากขึ้น
เพราะว่าอย่างนี้คู่แข่งก็จะมีเยอะใช่ไหมคะ
การที่เราออกแบบอะไรที่ทำให้ง่ายต่อการที่ลูกค้าตัดสินใจ
ก็จะเป็นโอกาสการขายของเราอะค่ะ
ตลอดเส้นทางธุรกิจกว่า สิบ ปีของแบรนด์
จะออกสินค้าใหม่อย่างสม่ำเสมอปีละสองคอลเลคชัน
และสร้างเรื่องราวให้สินค้าเป็นจุดแข็ง
บวกรวมกับการทำตลาดการวิจัยตลาด
ทีมดีไซน์และแรงงานที่มีฝีมือ
และมักจะเป็นที่นึกถึงอันดับแรกของลูกค้า
ที่สำคัญราคาแทบไม่มีผลต่อการตัดสินใจซื้อค่ะ
ทำยังไงเพื่อให้ สามารถแข่งกับคู่แข่งได้
แล้วก็เพื่อให้เป็นผู้นำในในลักษณะนี้

อยู่แล้วด้วยอะแต่ว่าเราก็พยายามจะทำให้มีความรู้สึกว่า
สิ่งที่คุณได้ไปอะมันคุ้มค่ากับเงินที่คุณจ่าย
อย่างยกตัวอย่างเช่น แก้วใบหนึ่ง
นอกจากที่คุณอะจะไว้ใช้คุณยังใช้โชว์ได้
และคุณค่าของมันก็เมื่อได้คุณได้ใช้คุณรู้สึกภูมิใจ
คือเราพยายามจะทำให้เกิดความรู้สึกว่า
เมื่อคนได้รับสินค้าเราค่ะ เกิดความรู้สึกภูมิใจ
รู้สึกว่าเออได้แล้วรู้สึกมันคุ้มค่า
แล้วเกิดความรู้สึกว่าดีไซน์มันแปลกใหม่ไม่

ได้มีการปรับตัวให้เข้ากับยุคสมัยปัจจุบัน
โดยขยายกลุ่มลูกค้าให้เด็กลง

มาเริ่มที่อายุราวๆ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ปีขึ้นไปค่ะ

แต่เจ้าของธุรกิจกลับมีจุดอ่อน

และค่าแรงที่สูงราวร้อยละห้าสิบของต้นทุน
ที่ปรึกษาและผู้เชี่ยวชาญด้านนวัตกรรมแนะนำว่า
ให้พัฒนานักออกแบบเป็นดีไซเนอร์ที่มาช่วยสร้างแบรนด์
และใช้เครื่องจักรผลิตสินค้าที่เป็นตลาดแมสค่ะ
เรียกว่าแบ่งสินค้าเป็นสองไลน์เลย
ลายหนึ่งคือสินค้าที่เป็นขายทั่วไปนะครับ

คนออกแบบเบื้องต้นที่มีความ simple จับตลาด mass ได้
ซึ่งมีเสน่ห์และมีเอกลักษณ์ในตัวของมันเองอยู่แล้วเนี่ย

ชูจุดเด่นเรื่องดีไซน์ในสินค้าลายนี้
ส่วนในเรื่องของการดูแลทรัพยากรมนุษย์เรื่องของงานฝีมือนะฮะ
อย่างหนึ่งเนี่ยผมจะเสนอว่าแทนที่เราจะมองทีมงานของเราที่เป็นงานฝีมือเนี่ย

ขณะเดียวกันก็ได้มีการฝากขายสินค้าตามห้างหรู
และเป็นช่องทางที่ลูกค้าได้ยนต์ชมสินค้าอย่างใกล้ชิด
ทั้งยังเป็นการรักษาภาพลักษณ์แบรนด์ได้ดีอีกด้วยค่ะ
เขมิกาพรหมพันธ์ใจข่าวเทรัฐทีวี รายงาน

แต่ว่าพอมาถึงตัวเองก็ต้องออกไอเดียนะ
เพื่อปรับให้ทันสมัยให้กับยุคกับสมัย

คือต้องเอามาปรับพัฒนาแล้วก็ต่อยอด